พื้นที่ของมาลัยไทยรัฐขึ้นหน้าหนึ่งกันไปเลยทีเดียว
สำหรับสาวหุ่นแซ่บพริกขี้หนูเผ็ดยกสวนเลยทีเดียว

นักร้องนักแสดงสาวมดณปภัส
ก็ขอปล่อยผลงานแฟชั่นสุดเซ็กซี่รับพายุฝน
โดดเด่นเข้าตาจนกองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
หยิบมาอวดโฉมให้เห็นกันอีกชัดในคอลัมน์มาลัยไทยรัฐเช้าวันนี้
โดยครั้งนี้สาวมดขอพักวางชุดบิกินี่
มาในลุคเปรี้ยวซ่ากางเกงขาสั้นกุด
กับท่อนบนสุดซีดเป็นเสื้อครอบตัวสั้น
ชุดชั้นในลูกไม้สีดำสุดสยิว
พร้อมกับซั่วทรงองค์เอวแบบเพลียวบางสุด
และแม้ที่ผ่านมาเธอจะยอมรับมาตลอดว่าจมูกนี้สวยได้ด้วยฝีมือหมอ
แต่ถ้าเป็นหน้าอกหน้าใจเจ้าตัวยืนยันว่าไม่คิดอัพไซต์ด้วยวิธีศัลยกรรมเด็ดขาด
เพราะกลัวเจ็บและคุณพ่อคงไม่ไฟเขียวให้เธอง่าย
จึงเลือกใช้สารพัดวิธีในการโกยและเพิ่มตัวช่วยเป็นซิลิโคนให้ดูดุ่มๆขึ้นเท่านั้น